ไทยรัฐเจาะประเด็นช่วงแรกจะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันก่อนนะคะ
เป็นอุบัติเหตุขณะที่สองหนุ่มนั้นขับรถกระบะไปทำงาน
ระหว่างทางนะคะถูกรถพ่วงเนี่ยขับปาดหน้าก็เลยหักหลบกระทันหัน
ทีนี้รถกระบะเลยเสียหลักและหมุนไปชนกับแท่งแบรีเออร์

ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้กับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานนี้เลยค่ะ ตำรวจสภ.บางปะกงและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำบนถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่สามสิบหกหมู่ห้าตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะพังเสียหาย
รถพบคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล ก่อนเกิดเหตุรถกระบะขับอยู่เลนขวากำลังมุ่งหน้าจังหวัดชลบุรีเพื่อไปทำงาน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถพ่วงสิบแปดล้อขับปาดหน้า

ทำให้รถเสียหลักหมุนไปชนกับแบรีเออร์ข้างทางแล้วพลิกคว่ำ
ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนนกาญจน
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่
ทำให้รถเก๋งพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
เสาไฟฟ้าหักโค้นลงมาทับรถหนึ่งต้น
ภายในรถพบชายอายุ ยี่สิบหก ปีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ
ชาวบ้านช่วยกันนำตัวออกมาด้านนอกและนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถอยู่เลนซ้าย
แต่เจอรถจักรยานยนต์ขวางอยู่ด้านหน้าจึงหักหลบ
ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง
ชนกับเสาไฟฟ้าแล้วพลิกคว่ำจนทำให้มีผู้บาดเจ็บ
ปิดท้ายที่จังหวัดชนบุรีกู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนสุนัข
แล้วเสียหลักล้มบนถนนสายเนินตองหุบบอน
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชา
ที่เกิดเหตุพบนางสาวนารีโกมลอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวดอยู่ข้างทาง
แขนหักทั้งสองข้างกู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาล
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางสาวนารี
ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากทำงานด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุสุนัขวิ่งตัดหน้ากระทันหัน
จึงพุ่งชนอย่างจังทำให้รถเสียหลักล้ม
จนได้รับบาดเจ็บแขนหักทั้งสองข้าง